ไปที่จังหวัดขอนแก่นครับรถคันนี้น่าจะไม่ชินทางแหละแล้วหักหลบเขตก่อสร้างคือเขตก่อสร้างเนี้ยคือมีป้ายมีอะไรนะแต่ไม่มีไฟที่จะเป็นการบ่งบอกส่งสัญญาณเวลากลางคืนครับ
นี่ก็อีกหนึ่งคุณภาพชีวิต ค่ะ
ไปช่องนั้นแหละครับช่องนั้นแหละเขาทำทางฮะ

แล้วถ้าคนไม่ได้ผ่านบ่อยจะไม่รู้หรอกเอาลงไปนู่นแล้วนะ

มืดตึ๊บเนี่ยครับตรงนี้คืออำเภอเขาสวนกวาง
ถนนมิตรภาพทางไปอุดรธานีนะโอ้โหรถพังเสียดายใหม่ด้วย
ตรงจุดเกิดเหตุมีการก่อสร้างทางคือถ้าไปดูรอยเบรกเขาบอกว่า
คนขับน่าจะเห็นบารีเออร์แบบในระยะกระชั้นชิดมากนะนะ
เพราะจุดนั้นแบรีเออร์ปิดถนนเหลือหนึ่งเลนจากสองเลนเจ้าของคลิปหน้ารถเล่าบอกว่าขับตามหลังรถยนต์คันนี้มาป้ายแดง
ทะเบียนสกลนครขับห่างกันประมาณห้าสิบเมตร พอออกจากไฟแดงไปได้สักพักเห็นรถคันดังกล่าวแตะเบรกแล้ว
แล้วก็หักจากซ้ายสุดไปขวาสุดเพื่อจะหลบเขตก่อสร้างแต่สุดท้ายไปพุ่งชนแบรีเออร์ข้างทางจนรถตกลงไปข้างทางฮะ
ในรถมีสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ชาวบ้านเล่าบอกว่าตรงนี้เป็นรอยต่ออำเภอโนนสะอาดกับอุดรธานีกำลังสร้างทาง
เจ้าหน้าที่ก็เอาแบรีเออร์มาวางไว้มีป้ายสะท้อนแสงแหละ
แล้วก็มีลูกศรบอกทางแหละแต่ไม่มีไฟ

จึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยนี่ชาวบ้านบอกนะ
เรียกร้องเลยเจ้าหน้าที่มาแก้ปัญหาทีครับ
ทางมันบีบบังคับ อ่า แลนออกจากไฟแดงกับรถเก๋งกับแลนขวามาแห้งๆแล้ววันนี้ก็มาเบียดเขากระย่ำขึ้นนี่
เหลียวบ่เห็นไฟบ่มี อยากให้เจ้าหน้าที่เขาเฮ็ดยังไงครับ อยากให้ติดไฟแล้วให้ติดไฟ
มันแจ่มกว่านี้ อืมให้มันสว่าง